มากันที่อีกหนึ่งหนุ่มหล่อหน้าสายหนุ่มมาร์ทจุธาวุฒิค่ะ
จะบินลัดฟ้าไปตามรอยซีรีส์ที่แดนมังกรมา
ก็มีกระแสข่าวออกมางานนี้เจ้าตัวเลยขอชี้แจงว่า
เดี๋ยวนะที่บินไปเนี่ยไปกับแก๊งเพื่อน
ไม่ได้บินไปกับสาวจอมแจ๋มที่มีข่าวว่าเอ๊ะว่า
กำลังเป็นที่จับตามองของหลายคน
โดยเฉพาะช่วงที่นักแสดงหนุ่มบินลัดฟ้าไปเที่ยวแดนมังกร

ถึงภาพที่มีเงาคล้ายผู้หญิงอยู่ในเฟรมด้วย
ทำเอาแฟนคิดว่าเป็นสาวคนสนิท
งานนี้มาร์ชปฏิเสธว่าไม่ใช่อย่างที่หลายคนคิด
คนที่แชะภาพให้เป็นนุ่มเต๋อฉันทวิทย์
พร้อมย้ำว่าฝ่ายหญิงไม่ได้ร่วมทริปนี้ด้วย
ก่อนจะยืนยันถึงความสัมพันธ์ว่ายังไม่พร้อม
เปลี่ยนสถานะกับจอมแจ๋มเป็นแฟน
ขอศึกษากันไปเรื่อยก่อนค่ะ
เห็นจ๋อมแจ๋มเขาก็ไป อ๋อใช่ไป

อ๋อคนละเมืองกันเหรอหรือว่าเมืองเดียวกัน

บนสะพานแก้วที่ผมนั่งเหรอครับ

มันทำความรู้จักกันมาแบบ สามสี่ เดือนอะไรอย่างนี้

ถือเป็นคนเดียวที่คุยอยู่ตอนนี้ป่ะคะ ครับ
เราคุยอยู่อะไรเงี้ยมันก็มีแบบคนไม่พอใจแบบออกมาโจมตีน้องเขาอะไรเงี้ยเรา